ไปดูอีกหนึ่งเหตุคุณผู้ชมค่ะ
ฝูงสุนัขร็อตไวเลอร์และพิษบู
ได้รุมขย่ำหลวงตาอายุเจ็ดสิบหกปี
แล้วมันรุมขย่ำกันเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม
กี่ตัวแปดตัวคุณ
ตัวรุมขย่ำหลวงตารูปเดียวนะฮะ
พระรูปอื่นและชาวบ้านต้องเข้ามาช่วย
แต่ว่าสุนัขเหล่านี้จริงมันมีเจ้าของนะ

ถูกค่ะคือมันเป็นช่วงที่สุนัขเนี่ยมันกำลังเห่ากัน
หลวงตารูปนี้ก็กำลังเหมือนจะไปไล่ไปช่วยปราบมัน

ให้คุณผู้ชมดูบาดแผล
ของหลวงตาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนี้ก่อน
หลวงตาศักลายยานธีโปอายุเจ็ดสิบหกปี
เป็นพระที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแสงธรรมสองใจตะมนต์ทุ่งโพ

เห็นอาจจะไม่ได้เวอะหวะหรือเลือดไหลมาก
แต่คุณผู้ชมคะสุนัขขย่ำเนี่ย

คือตอนที่หลวงตาถูกขย่ำแล้วชาวบ้านมาช่วยนะ
โอ้โหชาวบ้านเห็นสภาพหลวงตาคุณ
เลือดอาบร่างเลยแล้วก็ใช่ส่งโรงพยาบาล
รอยแผลที่ใหญ่ที่สุดเย็บสามสิบเข็ม

ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานถึงสองเดือนนะคะ
จนกระทั่งแผลหายอย่างที่เราได้เห็นภาพกันไป
หลวงตาสักลายบอกว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช่
หลวงตากำลังเดินอยู่ภายในวัด
ก็ทำกิจของสงฆ์ตามปกติค่ะ
ได้ยินเสียงสุนัขเห่ารุมจะกัดกับอีกฝูงหนึ่ง
ท่านก็เดินไปไล่ไม่ให้มันกัดกันนะคะ
ทันใดนั่นแหละกลุ่มสุนัขร็อตไวเลอร์และพิษบู
ที่พระลูกวัดรูปหนึ่งเลี้ยงเอาไว้
ตรงมาเลยค่ะตรงมารุมกัดหนึ่งตัวนะฮะ

เขาบอกว่าแปดตัวเนี่ยซัดหลวงตาเต็มที่เลย

แล้วก็มีบาดแผลแบบจมเขี้ยวเลยนะฮะ

เลือดท่วมร่างส่งเสียงร้องให้คนในวัดมาช่วย
ทีนี้ทั้งพระลูกวัดแล้วก็ชาวบ้าน
ก็รีบมาช่วยนำร่างของหลวงตาออกจากสุนัข
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเกือบเดือนนะหลวงตาบอก

งั้นฟังเสียงของหลวงตาท่านเล่าถึงเหตุการณ์หน่อยนะคะ

ตัวล่างห้าตัวมันเห่ากันอยู่

ก็ไปห้ามข้างตัวเล็กอยู่ข้างล่าง
พอหันมาทางนี้ห้ามพอมาอีกทีหันไปมันกระโจนจะใส่แล้วเหรอ
ตั้งหลังก็ไม่ทัน มันล้มมันก็เข้ามาลุมกัดเลย
แล้วเจ้าของก็อยู่ข้างบนตะโกน พอตะโกนมันก็หนีไปตัวทีละตัวสองตัวสามตัว
แต่ตัวใหญ่แม่งกัดสี่ เนี่ยฮะ
ก็เอาเป็นว่าตั้งแต่เกิดเหตุกับหลวงตานะฮะช่วงเดือนธันวาคมปรากฏว่าที่วัดเองนะฮะ
พระลูกวัดก็กลัวสุนัขเหล่านี้บางรูปไม่กล้าจะออกจากกุฏิเลยนะ
เพราะกลัวสุนัขเหล่านี้มันจะมากัดนะฮะก็แจ้งเจ้าหน้าที่รอให้มาจับไปไว้ที่อื่น

นานมาแล้วสองเดือนแล้ว ค่ะส่วนสุนัขรัตไวเลอร์และพิทบูนี่นะคะถามว่าเป็นเป็นของใคร ครับ
คือเป็นของพระสุวัสดิ์หรือหลวงพี่หมูที่มาบวชที่วัดแล้วก็นำสุนัขมาเลี้ยงเอาไว้
คือมามาจำวัดแห่งนี้ช่วงออกพรรษา แล้วก็ท่านเป็นพระที่รักสุนัขโอ้โหพาสุนัขมาด้วยเนี่ยหลายตัว ค่ะ
แล้วตัวใหญ่ทั้งนั้นล็อตไวเลอร์พิษบูสุนัขสายพันธุทั้งนั้นเลยนะฮะ
คือตอนแรกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะจนกระทั่งเกิดเหตุมารุมกัดหลวงตานี่แหละค่ะ
พอเกิดเหตุแล้วหลวงพี่หมูก็หายออกไปจากวัดโดยไม่บอกไม่กล่าวเหมือนกัน
ก็ไม่รู้ว่าหลวงพี่หมูไปอยู่ที่ไหนแต่สุนัขเนี่ยยังอยู่ที่วัด
อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากทางที่เรารับทราบมาค่ะก็รอติดต่ออยู่นะคะไม่รู้ว่าหลวงพี่หมูอยู่ที่ใด
เขาบอกว่าก่อนที่หลวงพี่หมูจะหายไปคือหลวงพี่หมูก็ขังสุนัขไว้ในกรงแล้วนะ
แต่ว่าด้วยความหิวของสุนัขเนี่ยแหละฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพระรูปอื่นก็กล้าไปให้อาหารบ้างไม่กล้าไปให้อาหารบ้าง
สุนัขทั้งแปดตัว มันหิวไงคุณแปดตัวนี้มีตัวใหญ่ที่ดุอะ
พิษบูกับล็อตไวเลอร์เนี่ยห้าตัวแล้วก็มีตัวเล็กเนี่ยสามตัวทั้งหมดมันหิวฮะ
พยายามปีนทั้งกรงปีนหน้าต่างออกมาด้านนอกนะฮะบางตัวปีนไม่ได้ก็ติดลูกกรงอยู่คุณ
ก็เห่าไป เออนะฮะแล้วก็ทีนี้ครับก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวที่ทางวัดบอกว่า
หลังจากกรณีที่กัดหลวงตาแล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่มาช่วยจับสุนัขเนี่ย
ไปไว้ที่อื่นซะหน่อยถ้าปล่อยไว้ในวัดแห่งนี้มันอันตรายมากนะครับ
ใช่ค่ะล่าสุดก็เลยทางประสุทธิ์อำเภอนาดีร่วมกับอาสาสมัครกู้ภัยพร้อมกับผู้นำชุมชน
เข้าปฏิบัติการจับกลุ่มสุนัขนะคะทั้งหมดแปดตัว ซึ่งการ จับสุนัขทั้งสองสายพันธุ์นี้นะคะ
ก็คือจะต้องใช้ความระมัดระวังมากเพราะว่าเป็นสุนัขที่ดุอย่างที่ทราบกันดี
ใช้เวลาชั่วโมงนึงค่ะก็วิธีการคือยิงยาสลบนะคะ
แต่ว่าพอจับมันได้แล้วก็ต้องใส่กรงเอาไว้เพื่อความปลอดภัย
ถ้าบอกเอาไว้ว่าถ้าพระที่เป็นเจ้าของคือหลวงพี่หมูเนี่ย
มาติดต่อดูแลแล้วไปดูแลทางประสุทธิ์ก็จะนำไปดูแลต่อไปด้วย
อันนี้ก็คือสามารถที่จะจับมันได้แล้วนะคะแต่คงต้องเฝ้าระวัง
เพราะชาวบ้านเองก็บอกเหมือนกันว่ามันออกไปไล่กัดชาวบ้านมาเหมือนกัน
ครับทีนี้พระกับชาวบ้านก็สบายใจขึ้นแล้ว ค่ะ